ต่อกันที่ฟุตบอลไทยกันบ้างค่ะไปติดตามความเคลื่อนไหวตลาดนักเตะของไทยลีกกันค่ะ
ได้ตัวเคลตันซิวากลับมาเล่นในศึกโตยาต้าไทยลีกอีกครั้งค่ะ
หลังจากที่เพิ่งจะย้ายไปเล่นกับ
เซี่ยงไฮสันซินนะคะทีมในหลีกรองของจีนเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เอง
ซึ่งสาเหตุที่เคลตันซินวากลับมาเล่นที่เมืองไทยก็เนื่องจากว่า
มีปัญหาในการปรับตัวเข้ากับชีวิตความเป็นอยู่ที่จีนค่ะ
โดยเชียงรายยูเนเต็ดก็นับเป็นสโมสรที่สี่ในไทยของเคลตันนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีโอสดสภา บีซีเทโรศาสนะและก็เมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
ซึ่งศูนย์หน้าชาวบราซิลคนนี้นะคะก็เป็นเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดของไทยลีก
ยิงไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเก้า ลูกจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ นัดค่ะ